ความเดือดร้อนของชุมชนชาวเขาบนพื้นที่ภูเขาสูงที่จังหวัดน่าน
ตอนนี้เขาก็ยังไม่คงไม่มีน้ำใช้อยู่นะคะ
ทางภาคเอกชนก็เลยเข้าไปช่วยเหลือสร้างระบบผลิตน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้นักเรียนแล้วก็ชุมชนในถิ่นธุรกันดารนะคะ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณกมลวรรณการีพัฒน์กันค่ะ
การกักเก็บแหล่งน้ำธรรมชาติบนภูเขาสูงให้ไหลผ่านท่อส่งน้ำ
มายังโรงเก็บน้ำดิบขนาดความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร
รอผ่านกระบวนการแปรสภาพให้เป็นน้ำสะอาด
คือแนวทางที่บริษัทอินทัชโฮดิ้ง
ได้ร่วมกับสำนักงานรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตอง
จัดทำโครงการผลิตน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
จากประปาภูเขาด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
เพื่อช่วยเหลือ สาม โรงเรียน สาม อำเภอ
ที่กำลังประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในจังหวัดน่าน
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
หลังจากที่แหล่งน้ำบนภูเขาสูงไหลมาตามท่อส่งน้ำแล้วนะคะ
ซึ่งจะช่วยกรองสารละลายต่างๆที่ปนเปื้อนมากับน้ำ
ให้มีความใสสะอาดและไร้เชื้อโรค
ซึ่งต่อวันค่ะสามารถผลิตน้ำได้มากถึง หกพัน ลิตรค่ะ
โดยการกรองน้ำจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์
มาเป็นพลังงานทดแทนพลังงานไฟฟ้า
ซึ่งสามารถช่วยประหยัดค่าไฟฟ้า
และลดต้นทุนการผลิตน้ำ
นอกจากนี้ยังมีตู้กดน้ำไว้ให้บริการแก่ชุมชนในพื้นที่
ให้ชาวบ้านซื้อน้ำในราคาถูกค่ะ

แล้วก็ออก ดีไซน์นะครับที่จะทำให้บำบัดน้ำให้ให้ให้เด็กนักเรียนทานได้
มีน้ำให้ขายให้ชาวบ้านเขาเพื่อให้ซื้อน้ำที่ต้นทุนต่ำ
แล้วนำเงินจากที่ได้มาจากการขายน้ำเนี่ย
มาบำรุงซ่อมแซม
ให้เข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารและการศึกษา
ที่จะช่วยเปิดโลกกระทัดใหม่ในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน
นอกจากนี้ยังได้มอบถังบรรจุน้ำดื่มขนาด สองพันสองร้อย ลิตร
เพื่อนำไปสำรองน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคในโรงเรียนค่ะ
ความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้โครงการเห็นผลเป็นรูปธรรม
นำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนและได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกัน
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน